คือมีสามีภรรยาคู่นึงเนี่ยเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ

ก็มีคุณลุงคนนึงเนี่ยมาหยิบเงินไป

เขาก็พยายามเดินตามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นเขาก็พยายามช่วยนะ
เพื่อจะเจรจาขอเงินคืนแต่แกไม่ยอมนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยจะขอเงินแบบ คืนก็ได้แต่เอามาห้าสิบบาท
เจ้าของบอกโอ้โหมันยังไงเนี่ยอยู่ดีหายไปห้าสิบเลยเหรอ
ไปมาต้องให้แกยี่สิบบาทนะฮะต้องให้แกยี่สิบบาทนะครับทุกผู้ชมครับ
วิ่งมาแกบอกตังแก

ผมมา

สนใจเลย โอ้โหเขาก็พยายามที่จะทวงคืนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะเงินสองร้อยบาทที่เก็บได้
เนี่ยมีชายหญิงคู่หนึ่งเดินตามขอคืน
คือสามีภรรยาเขามาซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วทำหล่นเอาไว้
เห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้เก็บ
เงินของเขาสองร้อยใส่กระเป๋าไปต่อหน้าต่อตา
ของตัวเขาเองนะไม่ยอมคืนให้
แม้จะมีเจ้าของคลิปเป็นพยานมีคนอื่นเห็น
แกก็ไม่ให้ค่ะ สุดท้ายปลายทางเนี่ย แกบอกว่าเอาอย่างนี้
ขอห้าสิบบาท แล้วจะคืนให้ แต่เจ้าของเงินก็บอกโอ้โห
ตายแล้วห้าสิบบาทไม่ใช่น้อยนะจากสองร้อยอะ
อยู่ดีทำไมต้องเสียเงินห้าสิบด้วยอะ
ที่ก็เห็นว่าแกก็เก็บของเราไปต่อหน้าต่อตา
สุดท้ายต้องให้แกยี่สิบครับท่านผู้ชมครับ
ต้องไปนั่งคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยแล้วก็ให้ไปยี่สิบ
นี่ฮะ แล้วแกถึงจะให้สองร้อยต้องให้แกไปยี่สิบ
คนที่โพสต์คลิปนี้เป็น เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
บอกว่าขณะที่เป็นคนที่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวที่หน้าห้างที่นครศรีธรรมราช
แล้วตอนนั้นกำลังจะกลับเข้าบ้านเห็นผู้ชายคนนี้นี่แหละ
เงินตกที่พื้นเป็นเงินของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ที่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวกัน
แล้วเขาก็พยายามทวงเงินคืน
แต่ว่าแกไม่ยอมให้เนี่ยโวยวงโวยวายก็ตามที่เล่าให้ฟังนะครับ
เธอบอกเธอเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
เลยพยายามเข้าไปช่วยเจรจาขอเงินคืนแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย
เพราะรู้ว่าเงินสองร้อยบาท
สำหรับสามีภรรยาคู่นี้มีความสำคัญกับเขามาก
เนื่องจากสามีภรรยาคู่นี้
มีลูกอยู่ที่บ้านอีกสามคน
นั่นหมายความว่าเงินสองร้อยบาทสำคัญกับเขามากนะฮะ

เธอก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาบันทึกภาพ ค่ะ

โอ้โหแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ
หายไปยี่สิบเหลือแค่ร้อยแปดสิบอะ
อยู่ดีแค่ทำเงินหล่นปุ๊บมีใครหยิบไปก็ไม่รู้เนี่ยฮะ

ก็จะได้เป็นพลเมืองดีคนชื่นชม